กลับมาในช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปสวดมนต์ขอพรไหว้พระไหว้ต้นตะเคียน
คือเรื่องของต้นตะเคียนเนี่ยนะ
เราพบเจอกันบ่อยมากแล้วเขาก็เชื่อกันว่าศักดิ์สิทธิ์มากมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนั้นด้วย
จะมีจริงหรือไม่เราไปท้าพิสูจน์กันดีกว่า
รวบรวมมาแล้วกับสามต้นตะเคียนเด็ดเลย มาเดี๋ยวจะพา ที่ไหนบ้าง
คุณผู้ชมครับที่แรกขึ้นเหนือไปที่จังหวัดพยาว
เดินทางไปยังวัดโบราณคู่บ้านคู่เมืองพยาวก็คือวัดศรีเมืองมูล
ที่ตำบลป่าซางที่นั่นเขาพบท่อนตะเคียนทองความยาวระดับหนึ่งเลย
เขาบอกว่าขุดพบเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ
ตอนนี้ก็ทำการอัญเชิญมาไว้ที่วัดศรีเมืองมูล
มีชาวบ้านเขาก็เชื่อเรื่องศักดิ์สิทธิ์เดินทางไปขอโชคขอลาบ
แล้วเขาก็บอกว่าเคยถูกรางวัลกันด้วย
ที่ไหนมีต้นตะเคียนที่นั่นมีสีขาวคุณคะ
ทางไปต่อเลยนะคะที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐม
ที่นี่เนี่ยนะเขาก็มีต้นตะเคียนศักดิ์สิทธิ์ขนาดใหญ่
คาดว่ามีอายุกว่าสองร้อยปีนะคะ
ชาวบ้านในจังหวัดกาญจนบุรีขุดพบแล้วก็มาถวายไว้ที่วัด
เชื่อกันว่ามาให้โชคให้ลาบแล้วนักต่อนักนะคะ
ยิ่งให้โชคมากยิ่งขาวมากค่ะคุณ

ถูกต้องค่ะเนี่ยค่ะดูจากสีแล้วเนี่ยนะคะไม่เห็นไม้เลยค่ะตอนนี้

เห็นแต่แป้งกับผ้านะคะคุณหลายสีเหลือเกิน
เอาล่ะอีกที่หนึ่งครับผมพาไปที่จังหวัดพิศนุโลกก็มีแหล่งให้เลขเด็ดกับเขาเช่นกัน
ครั้งนี้มาแปลกไม่ใช่อยู่ในวัดนะแต่อยู่ที่ตลาดเจริญโรดน้องใบตอง

ริมถนนบรมไตโลกนาศที่สองนะครับอำเภอเมืองพิศนุโลก
เขาบอกว่าได้ทำการตั้งศาลเจ้าแม่นางไม้ซึ่งเป็นท่อนไม้ขนาดใหญ่จำนวนสามท่อน
โอ้โหพ่อค้าแม่ค้าเขาพากันมากราบไหว้กันเพียบเลยครับ
ก็เลยมาสร้างเพลิงหลังคาเอาไว้ให้เจ้าแม่เสร็จสับเลยทีเดียว
เขาก็บอกว่าได้ลงได้เลขกันไปแล้วที่สำคัญเขาบอกว่า
ได้โชคได้ลาบกันด้วยแบบว่าเบิ้ลเลยนะ

มีเสียงนะเอาไปลองฟังดูครับ
แก้บนแม่ค่ะ คือบนแม่ไว้ว่าเออถ้าเราได้โชค
เราจะนำลิเกมาถวายแม่
ก็คือหนูก็ได้โชคมาติดต่อกันห้างวดห้างวดห้างวดห้างวดแล้วค่ะ แม่ให้ทุกงวดเลย ห้างวดเลยเหรอคะ
คือเบิ้ลเนี่ยคิดว่าสอง

ฟังหูไว้หูใจเย็นใจเย็นใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ
พรุ่งนี้นะคะผู้เชี่ยวชาญทางด้านการลงทุนเกี่ยวกับตัวเลข
ต้องเตรียมรอหน้าจอไทยรัฐทีวีกันไว้ให้ดีนะ

เอาล่ะคุณผู้ชมครับมาในช่วงนี้หิวแล้ว
หิวอีกแล้วเหรอคุณ กบโอยังไม่อิ่มเหรอ ก็ต้องหิว ไม่กินไม่กิน
แต่ว่าที่จะพาไปเราคัดความเด็ดความอร่อยกันไว้แล้วนะครับ

มีคนโทรมาขอบงขอเบอร์มากมายเลยทีเดียว

เพราะฉะนั้นไปติดตามหน่อยว่ามีร้านอะไรที่เป็นยอดฮิตกันบ้างครับ
เริ่มต้นกันที่ร้านแรกผัดไทยหมี่กรอบแม่ละไม้ที่ขายกันมายาวนานกว่า เก้าสิบ ปี
ปัจจุบันเป็นรุ่นที่หกแล้วที่มาสืบทอดตำนานความอร่อย
เมนูเด็ดของที่ร้านก็คือผัดไทยหมี่กรอบที่ใช้น้ำซอสสูตรโบราณ
ที่ใช้ราดบนหมี่กรอบที่ผัดกับไข่เต้าหู้และกุ้งสด
เป็นความเด็ดที่ทำให้ลูกค้าติดใจกันเป็นแถวเลยล่ะครับ
การผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวอะมันจะติดกระทะเพราะมันเป็นกระทะเหล็ก

แวะมาได้ที่ถนนวชิระปาการนะคะ
ถนนสายล่างปากซอยคนป้อมค่าย
ถึงสองทุ่มครึ่ง
ลงใต้กันไปร้านที่สองต่อเลย
กับขนมจีนน้ำยาปักใต้ร้านโกจ้อย
เจ้าเด็ดเจ้าดังประจำจังหวัดกระบี
ที่ใครมาก็ต้องแวะชิมขนมจีนหกน้ำยา
โดยมีไฮไลท์ก็คือไก่ทอดแบบนี้
ส่วนขนมจีนที่นี่ก็บีบกันแบบสดใช้เครื่องบีบทันสมัยระบบไฮดอลิกส์แป๊บเดียวก็ได้กิน
ส่วนน้ำยามีให้เลือกถึงหกแบบคือน้ำยากะทิ
น้ำพริกเหมาะกับคนที่ไม่ชอบทานเผ็ด
แกงไตปลาที่ถึงเครื่องรสเข้ม
น้ำยาแกงป่ารสชาติเผ็ดนำ
แกงเขียวหวานรสชาติเข้มข้นหอมพริกแกง
และปิดท้ายที่น้ำยาปูรสเด็ดถึงใจ
ทุกชามทุกน้ำยาราคา ยี่สิบ บาทเท่านั้น เติมผักได้ไม่อั้นกันไปเลยจ้า
ผู้ใดอยากจะทานขนมจีนแป้งสดของโกจ้อย
ก็มาที่ร้านได้เลยหกโมงเช้าถึงบ่าย

ที่ อำเภอเหนือคลอง อยู่ใกล้ๆกับศาลเจ้าโจจุงกง
เชิญชวนเลยครับไม่มีวันปิดไม่มีวันหยุด
ร้านที่สามอยู่ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนี่เอง
นอกจากร้านจะเด็ดแม่ค้าก็ยังเลิศอีกด้วย
คนสวยที่กำลังปรุงต้มเลือดหมูอยู่นี้คือคุณเยาวเรศ
ทายาทรุ่นที่สองของร้าน
ร้านรสเด็ดสองห้าสองศูนย์ต้นตำรับเกาเหลาเครื่องในหมู
ขายมายาวนานกว่าสี่สิบปี
โดดเด่นคือการฉีกกดต้มเลือดหมูแบบเดิมที่มีรสชาติจืดชืด

ใส่มะนาวพริกป่นพริกขี้หนูนี่ก็ทุบกันแบบชามต่อชาม
ส่วนเครื่องในนั้นสดใหม่ล้างสะอาดจนไร้กลิ่นขาว
และที่สำคัญน้ำซุปที่ใส่ใจรายละเอียดแบบนี้
ใช้น้ำประปาแม่พี่กิ้งใช้ใช้น้ำดื่ม มาต้มน้ำซุปแล้วก็เราไม่ได้ใช้ผงปรุงรสอะไรใดทั้งสิ้นเราใช้แบบกรรมวิธีตามธรรมชาติแล้วมันก็เลยทำให้แบบคงความอร่อยอยู่อย่างนี้ อย่าลืมแวะมาลิ้มลองรสชาติความอร่อยในตำนานแบบนี้ได้ที่ตลาดริมน้ำโพธารามเปิดทุกวันนะครับ
โมงเช้าจนถึงบ่ายสองโมงเท่านั้นนะจ๊ะ
ต้องมาลองนะคะแล้วจะรู้ว่าอร่อยสุดยอดจริงค่ะ

ถ้าใครอยู่แถวนั้นก็อย่าลืมแวะเวียนไปทานกันได้ร้านเด็ดที่คุณชนะอยากแนะนำมานะคะ
แต่ว่าเรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่ตะเคียนยังไม่หมด

ที่นี่เขาเรื่องลือกันมากว่าศักดิ์สิทธิ์จริงสำหรับเจ้าแม่ตะเคียนดำในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
คือเจ้าแม่ตะเคียนดำที่นี่เนี่ยนะคะเขาได้ทำพิธีอันเชิญขึ้นจากลำคลองนะคะ
แล้วก็เอามาไว้ลงดินลงในหลุมลึกประมาณ หนึ่งจุดเก้าเก้า เมตรนะคะ
คือเขาเชื่อกันว่าเจ้าแม่ตะเคียนดำต้องการจะไปเกิดใหม่มีชีวิตที่ดีขึ้น
ก็เลยนำตะเคียนดำลงหลุมลงไป
ชาวบ้านที่ศรัทธาก็มากราบไหว้ขอโชคขอลาบกัน
แล้วก็ทำให้มีคนถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
งวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคมเนี่ยถูกกันกว่า หนึ่งร้อย รายเลยนะคุณผู้ชม
โอ้โหถูกกันทั้งหมู่บ้านถูกกันทั้งตำบลเลยแหละ

ใช่ค่ะหลังจากที่ถูกรางวัลกันเนี่ยก็ได้นำปัจจัยต่างเนี่ยนะคะ
มาถวายเหมือนมาแก้บนนะคะ
ว่าให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
แล้วก็ได้สร้างสาราเพื่อเป็นที่อยู่ให้กับเจ้าแม่ในอนาคตด้วย
เพราะว่าเจ้าแม่มาให้โชคให้ลาบกับคนในพื้นที่นี้จริง
ก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อของคนในพื้นที่
นี่ดูสิโอ้โหแต่ละที่นี่ศักดิ์สิทธิ์จริงนะ
ครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับนี่เลยเดี๋ยวยังมีอีกที่หนึ่งที่ไม่ไปไม่ได้
เพราะว่าศักดิ์สิทธิ์แบบสุดแล้วก็ได้รับความนิยม คนเยอะมากด้วย
คำชโนธ ไปเลยคำชโนธค่ะ เอ๊เห็นไหมเห็นไหม คนเยอะทุกที่ทุกงวด แล้วเชื่อเถอะ
ในช่วงเทศกาลสงครานแบบนี้ก็เยอะเหมือนเดิมครับ เยอะแน่นอนนะคะ
ที่คำชโนธนะครับแล้วก็ที่อยากจะพูดถึงนะครับ
เรื่องของจุดบวงสวงที่จะมีนาคน้อยเป็นผู้ที่มารำพิธีถวายพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมาทุกวันมาแน่นอนแบบนี้
กไม้โบกมือเป็นสัญญาณสัญลักษณ์แบบนี้โอ้โหเหล่าบรรดาผู้เชี่ยวชาญการลงทุนด้านตัวเลข
เขาก็มาตีเป็นเลขนู้นเลขนี้ นี่แหละก็เป็นอีกจุดที่น่าสนใจนะ
ส่วนอีกจุดหนึ่งที่หลายคนไปแล้วก็ต้องไปกราบไหว้ที่นี่ก็คือบริเวณต้นมะเดือยักษ์อายุนับร้อยปี
เขามาหาเลขตามรากต้นไม้ไงเอาแป้งมาถูไถถูไถเคยมีคนบอกว่าเห็นแล้ว
เห็นแล้วทำยังไงรีบกลับไปเลยไม่บอกใคร อ้าว บอกไหมอะ
ตอนนี้เราไม่เห็นนะ ค่ะ ใช่แล้วครับ
ก็ให้ดูกันมาหลายต่อหลายที่นะผมกลัวคุณผู้ชมจะลืม
เพราะฉะนั้นสรุปยอดให้ฟังกันเลยละกันในเบรกนี้นะ
สถานที่ที่เรานำเสนอไปก็มีท่อนตะเคียนทองวัดศรีเมืองมูลจังหวัดพยาวเหนือนะ
แล้วก็แม่ตะเคียนตาทองงิ้วรายวัดสว่างอารมณ์ที่จังหวัดนครปฐมภาคกลางหน่อยละกัน
แล้วก็มีเจ้าแม่ตะเคียนดำวัดขยารามจังหวัดสุราธานีลงใต้ลงใต้นี่
อีสานล่ะ คำชโนธนี่เองครับ
ต้องแล้วนะคะห้าสถานที่เด็ดศักดิ์สิทธิ์ขอพรดียอดฮิตที่คนเนี่ย
โอ้โหแห่แหนกันไปมากมายเลยนะคะ
วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะที่ส่งไลน์มาทักทายกันนะคะ
รวมถึงติดตามกันมาตลอดเลยนะคะ
ใครที่จะเดินทางกลับบ้านในช่วงวันสุดท้ายแล้วนะคะ
ก็ขอให้เดินทางใช้รถใช้ถนนด้วยความมีสติปลอดภัยนะคะ
แล้วเจอกันใหม่นะครับวันอังคาร

เวลาเดิมเก้าโมงเช้าจนสิบโมงเช้านะครับ

ใช่ค่ะวันนี้จะทิ้งท้ายกันไปกับการเล่นน้ำสงกราน

ช้างช้างช้างสนุกสนานขนาดไหนเดี๋ยวไปติดตามกันนะคะ
ส่วนช่วงนี้ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป